คุณผู้ชมคะจำพระบิดาได้ใช่ไหมคะ
โอ้โหที่ดื่มน้ำ ปัสสาวะโอ้โห
กินขี้ใคร ครับ
มีปลาล้าหนอนไต

พระบิดาเขามีทนายความส่วนตัวนะพี่อุ๋ย
แล้วเขามอบหมายให้ทนายความส่วนตัวไป
แจ้งความเอาผิดกับผู้ว่าราชการจังหวัด

บุกไปหาเขาแบบนี้เป็นความผิดบุกรุก

ตอนนั้นที่หมอปลาอะไรจะไปแล้วก็แจ้งผู้ว่าด้วย

นี่จะแจ้งความเอาผิดผู้ว่าราชการจังหวัดชายภูมิค่ะ

นายทวีหนันลาหรือพระบิดาที่เชื่อว่าทุกคนจำได้นะคะ
มอบหมายให้ทนายความส่วนตัว
หอบเอกสารหลักฐานแจ้งความกับตำรวจสพคศ
ให้ดำเนินคดีกับนายไกรสอนกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดชายภูมิค่ะ ครับ
ความผิดฐานบุกรุกเคหาสถาน
และเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ

ที่หมอปลาพาสื่อมวลชนพาผู้ว่าไปตรวจรัฐธิอะไรของเขาที่สำนักที่ตำบลดงกลางอำเภอคอนสารชัยภูมิเมื่อแปดพฤษภาคม

เขาต้องย้ายออกจากพื้นที่และเขาเสียหาย
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าผู้ว่าราชการจังหวัดชายภูมิ

บิดาพระองค์ลงทุนแจ้งความจับผู้ว่าชัยภูมิเลยหรือขอรับ
นับเป็นความภาคภูมิใจในชีวิตรับราชการอย่างยิ่งอิอิ

คนก็แชร์ต่อแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะ
เชิงหยอกล้อก็มีให้กำลังใจก็เยอะนะคะ
ว่าราชการจังหวัดชายภูมิท่านบอกว่าก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้อง
ก็ก่อนที่เข้าไปมีกลุ่มหมอปลาลงพื้นที่ไปแล้ว
แล้วก็แจ้งท่านผู้ว่าให้ไปตรวจสอบท่านก็ไป
ไปในฐานะหน่วยงานภาครัฐที่รับผิดชอบท่านก็ต้องไป

ถ้าไม่ไปสิมันละเว้นการปฏิบัติหน้าที่มาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะ
ในการตรวจค้นก็ทำทุกอย่างตามขั้นตอนละมุนละม่อมให้เกียรติสถานที่
เฉพาะสิ่งที่มันผิดกฎหมาย
ส่วนการตรวจค้นอย่างละเอียดก็ขอหมายสาร
หลังจากนี้ตำรวจจะดำเนินการยังไงท่านก็พร้อมให้ความร่วมมือค่ะ
ท่านมีหน้าที่อะไรเนี่ยจะต้องให้ผมมีหมายเรียกให้ผมไปให้ปากคำหรือจะให้ผมไปมอบตัวมันก็ได้ทั้งหมดละ
ขอให้บอกมาผมไม่มีข้อขัดข้องอะไร
ดีฮะถือว่าเป็นสิทธิ์ของ ไม่ได้คน
กังวลผมไม่ ถ้าทำแล้วไม่ต้องกังวล
แต่แต่ในการทำนี่ก็หมายความว่าเราก็ต้องมีหลัก
เอาล่ะทีนี้มาดูผลตรวจผลิตภัณฑ์ต่างของสำนักพระบิดากันหน่อยค่ะ

ในแพทย์วชิระท่านในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชายภูมินะคะ
จากการตรวจผลิตภัณฑ์อาหารในสำนักลัทธิพระบิดา
ส่วนใหญ่ไม่ได้ขออนุญาตผลิต
ฉลากอาหารไม่ถูกต้อง
ตรวจแปดอย่างจากศูนย์วิทยาศาสตร์จังหวัดนครราชศรีมา
มันมีสามตัวอย่างอะค่ะ
แซ่บหลายข้าวเกลียบปลาทู ถั่วลันเตาคลุกเกลือหมึกแห้ง มีเชื้อราค่ะ มีเชื้อจุลินทรีย์เกินเกณฑ์มาตรฐานค่ะ อุ้ย

อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็บอกว่า
ทีนี้ไอ้การตรวจอาหารน้ำจากที่พักของพระบิดา
หลายรายการมีอีโคลายมีโคลิฟอร์มมีเชื้อรา
ถ้าบริโภคจะคลื่นไส้อาเจียนถ่ายเหลวมีพิษต่อตับและไต
และก่อให้เกิดมะเร็งได้นะคะ

ถ้าดื่มเข้าไป อาจจะติดเชื้อในกระแสเลือดจนตายได้นะคะ
อีโคไลก็เหมือนกับแบบเนี่ยมีเชื้ออะไรต่างแบคทีเรียในปนเปื้อนอุจจาระอะไรแบบนี้ด้วยอะ

ก็หลังจากนี้ก็แจ้งความดำเนินคดีพระบิดาค่ะ
ผลิตอาหารโดยไม่ได้รับอนุญาตฝ่าฝืนมาตรา สิบ

โดยใช้ฉลากอาหารที่ไม่ได้รับอนุญาต
โทษมันอาจจะไม่ได้หนักมากนะคุณผู้ชมมันโทษปรับไม่เกินสามหมื่นบาทนะคะ
นี่เขาส่งไปตรวจสามสิบกว่ารายการนะ
ผลเพิ่งออกมา แค่นี้ค่ะ ผล เพิ่งออกไม่กี่อย่าง

พี่อุ๋ยรออยู่ใช่ไหมคะคุณปลาร้าบอง
ผมไม่ได้รอเพราะว่าไม่ได้ซื้อด้วย
มีคนที่เขามีอยู่ที่บ้านแล้วเขารออยู่
จริงเห็นภาพหนอนไต่ก็ไม่อยากจะรู้ผลแล้วค่ะ
เรื่องขออนุญาตไม่ขออนุญาตเนี่ยอันนี้ไม่คงไม่ต้องตรวจกันหรอก
ไม่ได้ขออยู่แล้วแต่ไอ้คุณภาพเนี่ยใช่ไหมคุณภาพ ใช่ใช่ คุณผู้ชมเดี๋ยวกลับ